รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ไม่มีคนคนนี้ไม่มีหวานเลย

มือเธอทำไมมันเย็นจัง
พร้อมแล้วบรรจงจ้าเจ้าบ่าว
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับ
สนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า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
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ
รายการที่อยู่ในอ้อมใจของผู้มีรายได้น้อย

เรามีนัดกันนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกา

กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

สู้กันมาก็

เรายังไปยืนเต้นกันที่อนุสาวรีย์จำได้นะ โอ้โหวันไปถ่าย

นานนะหลายปีไปโปรโมทกันนะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบกันมานะครับ
ตั้งแต่เป็นร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งเฉยนะครับ
แล้วก็มาเป็นลูกทุ่งสู้ชีวิต

มีผู้ชมมากขึ้นมากขึ้นจนทุกวันนี้
เป็นรายการที่มีคนพูดถึงกัน

เราก็มีความสุขเหลือเกินที่ได้เห็นรายการของเรา
เป็นรายการที่สร้างความหวังให้กับทุกคน
เมื่อใดก็ตามที่คุณมีพลังแห่งการอยากจะสู้

เพลงหนึ่งล้านบาท

หลายร้อยเทปด้วยกันคุณผู้ชม

มีความเป็นบุคลิกส่วนตัว

มีความน่ารักแบบฉบับของตัวเอง

โดยเฉพาะแม่ทุกคนที่ดูแล้ว

ถ้ามีลูกชายน่ารักแบบนี้ได้แล้วก็
ชีวิตของคนเป็นพ่อเป็นแม่

ตาหลับจริงนะครับถ้ามีลูกแบบนี้กันทุกคน

คุณบุญช่วยคนขับตุ๊กที่มีความกระตันอยู่

ก็เป็นลูกคนเล็ก

อายุเก้าสิบสี่ปี

แต่ยังแข็งแรงที่สุด

คุณบุญช่วยก็ต้องดูแลด้วยการทำอาชีพขับรถตุ๊ก

มาดูคุณแม่เพราะว่าต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ

เป็นเวลาสิบกว่าปีมาแล้ว
แล้ววันนี้พี่บุญช่วยก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
มากับกองเชียร์ยกตำบลเลยนะคะ
ขอต้อนรับกองเชียร์ของพี่บุญช่วยทุกคนด้วย
กลับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

มีเพื่อนที่ร่วมอาชีพตุ๊กด้วยกัน

ถึงได้สามีดีอย่างนี้มาครอบครอง
พี่รุ่งในสายตาของเรา

ก็มองเห็นความดีและความอดทนค่ะ

เขาเป็นคนอดทนมากกับเรื่องอย่างนี้
ไปไหนเขาจะพูดถึงแม่เขาตลอด

บางทีไม่แน่ใจก็เอามือไปคำตัว

แม่นี่ต้องเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาตลอด
ค่ะถ้าวันไหนอยู่ก็จะช่วยเขาดูแล

พี่ลุงพี่ลุงกับพี่บุญช่วย

มีอะไรก็คุยกันมีอะไรก็โทรศัพท์คุยกัน
ถ้ามีเวลาก็มาส่วนใหญ่พี่จะเป็นคนมา

ให้น้องดูแลเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะบางทีก็สองเดือน เดือนนึงอะนะ
คิดถึงกันแย่เหรอคะ ก็โทรศัพท์คุย
กันก็ไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้ลำร้องคิดถึงอะไร
เพราะในใจเขาก็ คิดถึงแต่ แม่ เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยชอบคำนี้ว่าเขาก็ไม่ได้ร่ำร้องคิดถึงอะไ ร เขาก็ไม่ได้ ร่ำร้องคิดถึงว่าเออคิดถึงนะต้องมานะอะไร

คือสะดวกมาวันไหนก็มา
ไม่เคยบังคับว่าจะมาได้หรือไม่ได้ไม่เคยค่ะ
ได้ยินคำนึงว่าเขาก็ไม่ได้ร่ำร้องอะไร
เพราะว่าในใจเขาเนี่ยมีแต่แม่

ไม่น้อยใจค่ะคือดีใจที่เขาดูแลแม่เขาดีค่ะ
ค่ะได้เจอกันเดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนครั้ง

ไม่มีคนคนนี้ไม่มีหวานเลยอะ
ไม่ก็เห็นเวลาคุยพูดถึงแม่ก็หวานดีจังเลย

เหมือนเขาก็จะหวานเขาจะดีเขาจะซึ้ง
แต่ก็ครอบครัวนี่ไม่มีค่ะ

คือ ผมเป็นคนที่แบบ
เรื่องคิดถึงมันน่าจะไว้ที่หลังก่อน

มากเราก็เลยเราก็เลยอยากจะ

แล้วเวลาถ้าแม่เราดูแลแม่ดี
สุขภาพแม่อาจจะอ้วนขึ้นมีอายุยืนขึ้น
ก็ค่อยๆมีความหวานเพิ่มเพิ่มขึ้นมา

ความหวานของคนต้องมีทุกคนแต่ว่ามันจะหวานมากหวานน้อย
ก็แล้วแต่ชีวิตจะพาไปครับ
จริงแล้วเนี่ยอยากให้เขาหวานไหมพี่ลุง
ผู้หญิงอะมันต้องมีบ้างอะ ก็อยากบ้าง
อยากให้พูดเพราะอย่างวันวาเลนไทน์อย่างนี้
ใหญ่อย่างนี้
บางทีเราอยากจะอยากจะให้เขาโทรมา ว่าเออ บุญ ช่วย
วันวาเลนไทยนะไม่ใช่วันพระ

เขาโทร มาว่าไงพี่ลุง ไม่มีเลยแม้แต่จะโทรหา
ก็ยังไม่มีแม้แต่จะอวยพรก็ยังไม่มี
เราก็นึกเอ๊ะสงสัยจะไม่คิดถึงเราแล้ว

เดี๋ยวนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่ชาชินไปแล้ว

พี่บุญช่วยปกติไม่เคยพูดหวานกับพี่รุ่งเลย
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เปิดความในใจกัน

ไม่จัดให้สักสองสามดอกก็ไม่มี

วันนี้เป็นโอกาสที่ดี อยากบอกอะไรเขาไหม
วันนี้ต้องขอขอบคุณภรรยา
พูดเหมือนเป็นมรรคทายกอะไรอย่างนี้ ที่มีที่มีจิตใจงดงามและมาเป็นกำลังใจให้ ให้
บุญช่วย แล้วก็ขอกำลังใจนี้สู่กลับไปให้กับภรรยาที่ดีของบุญช่วย
แล้วก็ขอให้ คุณรุ่ง
อย่าไปคิดอะไรมากถือว่าเข้าใจ

ของบุญช่วยก็แล้วกันเพราะว่า

วันนี้อยากให้อยากให้แสดงความรักสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเชิญพี่รุ่งบนเวทีดีกว่าขอเสียงปรบมือ
วันนี้อยากให้หันหน้ามาทางคุณภรรยา
และให้ภรรยาหันไปทางพี่บุญช่วย

มือเธอทำไมมันเย็นจัง

หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม

เราก็เป็นคนหอมพี่รุ่งไม่ใช่หรือ

พี่รุ่ง พี่ก็หอมเราครั้งเดียว

แหมทีนี้เครื่องติดแล้วหยุดไม่ได้
ก็ต้องแสดงออกกันบ้างนะ

ผม
ความเข้าใจของชีวิตคู่วันนี้ขอบคุณพี่รุ่งด้วยนะคะเดี๋ยวส่งพี่รุ่งกลับไปนั่งตรงนู้นนะคะขอบคุณค่ะ

เชิญไปนั่งเชียร์คุณบุญช่วยกันต่อเลย มีความสุขนะ
ครับ เนี่ยแค่มองตาก็รู้ใจ เดี๋ยวถามเพื่อน

คุณตายสองคนนี้ก็เป็นไงบ้างครับในสายตาของเพื่อนแล้วเนี่ย
ก็เขารักกันดีอะภูมิใจเขาว่าเขารักกันดีผัวเมียคู่นี้

ทางนี้เขาก็ดีอะเขาไม่เจ้าชู้ทางนี้เขาก็ซื่อสัตย์ต่างคนต่างซื่อสัตย์กันอะ
เขาก็ดีคือว่าชอบนิสัยเขาเขาเป็นคนดีเพื่อนสนิทก็มีไม่กี่คน
ครับอย่างเงี้ยที่รู้ใจกันก็ไม่มีมีไม่กี่คนกัน

บมานานค่ะสิบสิบปีแล้วค่ะ โอ้ เขาไม่เคยว่าเรื่องผู้หญิงอะไรไม่เคยหรอก
เขาเป็นดีมากอะเขารักพ่อรักแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนดีน่าสันเสริญอะ
เขาได้เมียดีก็ดีใจแทนเขาเราเป็นเพื่อนก็ดีใจอย่างนี้
บุญช่วยเนี่ยนอกจากจะเป็นคนดีมีความกระตันอยู่
คุณบุญช่วยยังมีสิ่งดีที่เงินซื้อไม่ได้นะครับ
ปัจจุบันนี้ก็คือเพื่อนดีภรรยาที่ดี
เนี่ยสองสิ่งนี้ ไม่มีอะไรที่จะดีกว่านี้ไปแล้ว
ถึงจะมีเงินมีทองมากมายแต่ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรที่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์
นะฮะก็โชคดีของคุณบุญช่วยจริงความดีของบุญช่วยที่กระตันยูนี่แหละ
มันก็จะส่งผลให้คุณบุญช่วยมีความเจริญต่อไปข้างหน้า
แล้วก็คงจะส่งให้คุณบุญช่วยอยู่กับเราไปนานยิ่งอยู่กันนาน
ครับผมยิ่งอยู่กันนานคุณบุญช่วยจะได้เงินเอาไปสู้ชีวิตมากขึ้นเรื่อย
ตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นบาทต้องการทุนแปดหมื่นบาทไม่ไกล

ก็มาเริ่มกันนะครับที่เพลงที่สองกันเลยนะครับ

เคยเคยได้ยินอยู่ครับคอยนวลที่สวนลำไย
เพลงนี้มีจุดผิดน่ากลัวอยู่นะฮะหลายคำนะ
เพลงนี้มันจะฉงนอยู่ตอนหนึ่ง
นี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
หรือว่า พี่หรืออุตส่าห์มาแก้ผ้ารอยังไงแน่
ก็คือมีปัญหาในเรื่องของเนื้อเพลงพอสมควรทีเดียว
จากที่ฟังมานี่นะฮะคุณบุญช่วย
ถ้าคิดว่าจะต้องเล่นต่อสู้ต่อก็คงจะต้องใช้ตัวช่วย

แต่ถ้าหยุดตอนนี้ก็ได้ได้แค่หมื่นหนึ่ง

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณบุญช่วยครับจะสู้หรือจะหยุด
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

เอาละตัดสินใจใช้แล้วนะครับเลือกให้ดีนะครับ
คุณผู้ช่วยครับแผ่นที่๑ถึงแผ่นที่๖
คุณบุญช่วยเลือกแผ่นไหนครับ

องนะครับ

นึกถึงพรของคุณแม่เอาไว้นะครับ
แม่ชะลอให้พรก่อนออกจากบ้านมานะครับ

แผ่นที่สองนะครับที่คุณบุญช่วยเลือกก็คือ

ความกระตันยูเนี่ยมันก็มีผลส่งเสริมในอะไรหลายอย่างนะฮะสิ่งที่คุณเลือก
แผ่นที่สองนะครับ ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
พี่บุญช่วยเปิดได้ข้ามแบบนี้ไม่ต้องร้องแล้วก็รับเงินไปเลย
ตอนนี้มีแล้วสองหมื่น
นึกถึงบุญบารมีของแม่ขอให้ไปเจอแผ่นป้ายที่ง่าย

หมายเลขสองแม่ช่วยเป่ามาด้วยกันแล้วกัน
พี่บุญช่วยถามหน่อยว่ากลัวจะโดนยึดรถไหมเนี่ย
กลัวมากเลยตอนนี้พะวงแต่เรื่อง มันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วอะ
แล้วเราก็ยังไม่มีสักบาทเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำไง
บางทีจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ผมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันบาปหรือเปล่าเงินคนแก่ ของแม่เขามีหนึ่งพัน
ผมก็ต้องไปบอกแม่ผมขออนุญาต เอาเงินของแม่ไปให้ค่ารถเขาก่อนนะแม่นะ
ให้เขาพันหนึ่งไม่ได้ให้ดอกแต่ว่าเขาก็จดค้างไว้อีกจดค้างไว้อีก
แม่ก็บอกเอาไปเถอะลูกแม่มันใช้อะไรไม่ได้แล้วตอนนี้แม่ก็นอกจากลูกจะซื้อมาให้แม่ใช้ตังค์ไม่ได้
ไม่ผิดนะฮะคุณบุญช่วยเพราะเงิน หนึ่งพัน นะคุณบุญช่วยก็เอาคืนกลับมาเลี้ยงดูแม่
ถึงจะเอาไปใช้ค่ารถรถคันนั้นก็เอามาทำมาหากินเอาเงินมาดู ก็มาเลี้ยงแม่นี่แหละ
ก่อนจะคุยกันไปเรื่องอื่นแข่งต่ออีกสักหน่อยจะได้ใจชื้นตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่น
เพลงหน้าพี่บุญช่วยถ้าอินโทรมาเพลงรู้จักแล้วร้องได้รับเลยสี่หมื่น ครับ
ก็มาถึงเพลงที่สามกันเลยนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
ย
สวัสดีครับ
ด้านล่างนี่
นี่คืออินโทรเพลงมูลค่าสี่หมื่นค่ะ ด้านล่างนี่เขา

มันนานแล้วแต่ยังไงก็ต้องร้องครับผม
ต้องร้องได้ด้วยนะไม่ใช่ว่ายังไงก็ต้องร้องนะ
เพลงนี้ร้องไปต้องขออภัยถ้าไม่เพราะ

ก็ต้องขอกราบประธานอภัยด้วย
ไม่เป็นไรแต่อย่าร้องผิดนะฮะร้องคำให้ถูกเพี้ยนไม่เป็นไร
ถ้าร้องไม่เพราะไม่มีใครโกรธแต่ถ้าร้องไม่ถูกแม่ตะโกนมาเลยปุ้นช่วย

ไม่ถึงขนาดนั้นที่ทำมานี่ก็เป็นลูกที่ดีของแม่ที่สุดแล้วล่ะ
นะร้องได้ถูกทุกคำแน่นะพี่บุญช่วยนะ
ตัดสินใจให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้
มีอยู่แล้วแน่สองหมื่นบาทสามารถที่จะ เอาไปโปะ
ไอ้ค่างวดที่ค้างไว้เนี่ยห้าเดือนเนี่ยได้แล้ว แต่ถ้าเกิดร้องผิดเนี่ยสองหมื่นเหลือหมื่นหนึ่งนะครับ
ในกรณีที่สู้แต่ตอนนี้มาตัดสินใจก่อนนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณบุญช่วยครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

เอาละ เมื่อสู้แล้ว

ตอนนี้ยังเหลือใช้ได้อีกสองแผ่นป้าย
คุณบุญช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

เบาใจเลยนะเรื่องเขาจะมายึดรถน่ะ

มันคงกดดันพี่ไม่ใช่น้อยล่ะ

แม่จ๋าแม่ชะลอ

ฝากใจใส่กระทงของ

ช่วยส่งมาเป็นกำลังใจด้วยนะแม่
ขอให้ลูกร้องเพลงนี้

เงิน สี่หมื่นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม

นั่นก็หมายความว่าจะไม่มีแค้น

มาถึงเพลงที่สามนะครับ

นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องหายเจ็บช้ำ
ธ่คนดี ดูสิเจ้าไม่น่า

มันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง
ก็ คืนเดือนเพ็ญฉันเห็น กับตา เธอควงคู่มา
ในคืนวันลอยกระทงเธอเดินเกี่ยวแขน
ต่อหน้าแฟนชมยง
ฉันต้องยืนงงปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย
พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป
ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา
ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา
ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที
หากชาตินี้ มีบุญและวาสนา
ลูกจะกลับมา พ่อแม่คงคาอีกที
ลูกขอพร แม่คง เมตตาปราณี
โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต